ก็มีการมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่เรียนดี

นะครับ ครับเมื่อวานนี้ก็มีการมอบไปนะครับที่ออฟฟิศสปอร์ตฮีโร่
โดยโคซิโก้ครับก็กล่าวว่าที่ผ่านมามูลนิธิซิโก้ก็ได้ส่งเสริมเยาวชนให้เล่นกีฬาอยู่แล้วนะครับ
แต่ครั้งนี้ก็อยากสนับสนุนนักเรียนสามคนด้วยทุนการศึกษา หนึ่งหมื่น บาทครับ
ซึ่งอาจจะเป็นจำนวนเงินที่ไม่มากนะครับแต่ก็อยากที่จะให้เป็นขวัญและกำลังใจนะครับ
คนนะครับประกอบไปด้วยน้องดอมเด็กชายดวงเพชรพรมเทพครับ
ใน สิบสาม หมูป่าอาคาเดมี่ที่เคยได้รับทุนไปฝึกฟุตบอลที่ประเทศอังกฤษครับ
มีน้องกี้นายกิติชวินชาชุมวงครับนักฟุตบอลโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา
และน้องเอมเด็กหญิงอนัญญานภาลัยครับ
ซึ่งมีพรสวรรค์ในกีฬาแบตมินตันและมีผลการเรียนที่ดีครับ
มูลนิธิซิโก้ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะครับ
วันนี้ก็เดือนเขาเรียกว่าเดือนมงคลด้วยเนาะ
เป็นวันที่วันเขาเรียกว่าพระสมภพของในหลวงจันทร์สิบด้วย
มูลนิธิซิโก้เองก็จะได้ทำกิจกรรมมาต่อเนื่องตลอด แปด ปีนะครับ
เราเลยคิดว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีสองพัน
เราได้มอบทุน นะสามทุนนี้ นะเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ
นอกจากนี้นะครับมูลนิธิซิโก้ยังพร้อมสนับสนุนผู้ฝึกสอนฟุตบอลไทยนะครับ
ที่มีความประสงค์เรียนโค้ด
หากใครที่มีความต้องการก็ทำหนังสือขอมาได้นะครับ
ก็จะมีการพิจารณากันต่อไปด้วยนะครับ
จริงเรามีทุนสำหรับคนที่อบรมโค้ดด้วยนะครับ
เพราะว่าเมื่อปีที่ผ่านมาเราให้ทุนโค้ดใกล้รุ่งตีจากสัง
แล้วก็ให้โค้ดพรรษามีสัตธรรม
แล้วก็ นักฟุตบอลเราก็มี อดุลหมื่นสมาน นะครับอบรมโค้ด
คือคนไหนที่ที่มีความต้องการก็สามารถขอมาได้